เบรกนี้มีข่าวใหญ่อยู่หลายข่าว

ก็มีเรื่องของช้างป่า
ที่เข้ามาในพื้นที่ของชาวบ้าน

มาดูที่เรื่องของสถานการณ์พิสุนักโรคพิสุนักบ้ากันก่อนเลยนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของจำนวนผู้เสียชีวิต
ตอนนี้ที่อำเภอบางแก้วจังหวัดพัทธลุง
ผู้ป่วยที่เป็นผู้ชายเป็นผู้สูงอายุ
ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าป่วยตอนนี้เสียชีวิตเพิ่มเติมแล้วนะคะหนึ่งรายนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่ามีผู้ป่วยจากโรงพยาบาลบางแก้วเป็นผู้ชาย
ขออภัยนะคะอายุสามสิบเก้าปี
อยู่ที่ตำบลท่ามะเดืออำเภอบางแก้วจังหวัดพัทธลุง
ตอนแรกสงสัยว่าเป็นโรคพิษสุนัขบ้า
มารักษาตัวตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ
และเสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาล
เป็นการรักษาต่อที่โรงพยาบาลพัทธลุงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง
ก็คือเข้ารับการรักษาเพียงสามวันเท่านั้นเองนะคะ
ล่าสุดนายแพทย์ธนิตเสริมแก้ว สาธารณสุขจังหวัดพัทลุง
กล่าวว่าจากการตรวจสอบพบว่าผู้ป่วยคนดังกล่าว
ถูกสุนัขเพศเมียอายุประมาณสี่เดือนที่เลี้ยงไว้ในบ้านขวนที่ต้นขาขวา
ตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากขวนสุนัขก็ตาย
และต่อมาวันศุกร์ที่ยี่สิบสามมีนาคม
ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลบางแก้ว
มีอาการกลืนลำบากคอแข็งกลัวลม
แต่อาการของผู้ป่วยไม่ดีขึ้น
เจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลเดิมก็คือโรงพยาบาลบางแก้วส่งต่อ
มารักษาตัวที่โรงพยาบาลพัทธลุงแต่เสียชีวิตระหว่างการส่งตัว
ซึ่งการแสดงอาการของผู้ป่วยที่เสียชีวิต
เป็นอาการของผู้ป่วยโรคพิษสุนัขบ้าชัดเจน
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกเพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ได้นำเนื้อสมองส่งตรวจพิสูจน์ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์จังหวัดตรัง
และจังหวัดตรังส่งต่อไปนะคะที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งคาดว่าจะทราบผลที่แน่ชัดช้าที่สุดภายในวันนี้ค่ะ
หลังจากที่มีการเสียชีวิตของผู้ป่วยรายนี้นะคะ
ได้มีการสำรวจติดตามบุคคลที่เข้าข่ายสัมผัสกับผู้ป่วยที่เป็นโรค
ทั้งเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลบางแก้วเองและญาติญาติ
หรือบุคคลใกล้ชิดผู้ป่วยรวมห้าสิบคนด้วยกัน
ซึ่งได้มีการฉีดวัคซีนป้องกันไปแล้วทั้งหมดค่ะ
นายสมมิตรถาวรวงนายสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษ
สำนักงานประสูจัตว์จังหวัดพัทธลุงกล่าวว่า
ล่าสุดจังหวัดพัทธลุงพบจุดเกิดโรคในพื้นที่ หก อำเภอนะคะ
ประกอบไปด้วยอำเภอปากพยูนป่าบอนอำเภอเมือง
อำเภอเขาชัยสนบางแก้วและอำเภอตะโหมดค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เร่งลงพื้นที่พร้อมสั่งเฝ้าระวัง
และหากชาวบ้านพบสุนัขซึ่งมีอาการป่วย
แล้วก็ต้องสงสัยให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเลยค่ะ